คือผู้หญิงคนหนึ่งก็ขับรถมา
แล้วมอเตอร์ไซคันนี้ฮะเซไปปาดหน้ารถเก๋งของผู้หญิง
ผู้หญิงเขาก็เลยบีบแต่เตือนไปปีน
ปิ้นเดียวเป็นเรื่องเป็นเรื่องยังไงให้คุณผู้ชมดูกันหน่อยนะครับ
นี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะโอ้โหผู้ชายก็ประกบข้างรถเลย
เอาอะไรมาทุบเนี่ยจะเอาหมวกกันน็อกทุบกระจกนะฮะ
หลังจากนั้นผู้หญิงก็ต้องบีบแตรยาวสิคุณนะ
เพราะเธอก็อยากขอความช่วยเหลือนะครับ
อย่างที่เห็นพฤติกรรมเลยนะผู้ชายคนนี้
นอกจากเอามือทุบกระจกแล้วจะเอาหมวกกันน็อกทุบกระจก
ยังด่ายังข่มขู่ทำร้ายเธอเมื่อกี้ได้ยินอีอะไรไหมฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใกล้เที่ยงเมื่อวานนี้เองครับ
บนถนนราชดำเนินใกล้อนุสวรีประชาธิปไตยนะฮะ
นำคลิปนี้มาโพสต์พร้อมกับให้ข้อมูลบอกว่า
ผู้หญิงคนนี้ขับรถเก๋งไปบนถนนราชดำเนิน

พอผ่านช่วงทางโค้งเท่านั้นแหละบริเวณทางเข้าถนนดินสอ
มอเตอร์ไซค์ของชายเสื้อลายดอกคนนี้ครับ
เลี้ยวเซเข้ามาปาดหน้าเธอเลยบีบแตรไปหนึ่งครั้ง
ทำให้ชายเสื้อลายดอกไม่พอใจหันมาตะโกนใส่เธอ
เธอก็คิดว่าคงไม่มีอะไรก็เลยขับต่อไป
ขับไปตามปกติแต่ปรากฏว่าชายคนนี้นะ
โอ้โหขับมาประกบตามหาเรื่องเธออีก

ทั้งด่าหยาบคายทั้งทุบรถทุบกระจกนะฮะ
ก่อนที่จะขี่หลบหนีไปตามคลิปเลย
หลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความไว้ที่สนชนะสงครามนะครับ
แต่ตำรวจกลับบอกว่าทำอะไรไม่ได้

แถมทะเบียนก็ขาดต่อภาษีอีก

เพื่อเป็นการเตือนให้ผู้ใช้รถใช้ถนน
ระมัดระวังกันต่อไปนะครับ